กลับมาเบรกนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมาต่อกันที่นักร้องสาว
กุ้งสุภาพรกันบ้างดีกว่านะคะ
คนนี้บอกเลยว่าเป็นเจ้าของบทเพลงดังเหมือนกัน

ต่อยมาเต็มค่ะต่อต่อยค่ะคุณนี่แหละกุ้งสุภาพรไปพักผ่อนที่บ้านญาติจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
อยากจะโชว์ฝีไม้ลายมือโชว์ปลายจวักทำอาหารค่ะไปเก็บผักในสวนครัวคุณ
เจอสัตว์เจ้าถิ่นค่ะต่อละต่อยเขาให้ที่บริเวณแขนนะคะ
คันไปทั้งตัวไม่พอคุณอาการหนักเพราะว่าต่อมันมีพิษใช่ไหม
หายใจไม่ออกค่ะจนต้องถูกหามส่งโรงพยาบาล
โดยนักร้องสาวบอกกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าโดนต่อต่อยเนี่ยตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้ว
คุณหมอก็ได้ฉีดยาแก้แพ้และให้นอนรอดูอาการสักพักก่อน

ตัวเองก็เลยเดินทางกลับบ้านเกิดที่จังหวัดอำนาจเจริญแล้ว

ไปโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งคุณหมอบอกว่า
คุณกุ้งเนี่ยแพ้ค่อนข้างรุนแรงนะถ้ามาช้ากว่านี้
คุณรู้ไหมคุณยังไงคะเสียชีวิตได้นะ
ก็เลยให้นอนแอดมิตรที่โรงพยาบาลและให้น้ำเกลือหนึ่งคืนค่ะ
เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานที่ผ่านมานี่เอง
ซึ่งตอนนี้ก็ยังคงมีอาการคันอยู่เธอบอกอย่างนั้น
หากว่าวันนี้จะไม่ดีขึ้นนะคะจะกลับไปหาหมออีกครั้งหนึ่งแล้วกัน
แต่ว่าแฟนเพลงไม่ต้องเป็นห่วงนะครับคุณ
พร้อมเธอบอกอย่างนั้นไม่ต้องเป็นห่วงยังไหวอยู่
พร้อมขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้
แล้วก็สอบถามทางอาการทางเฟซบุ๊คของเธอด้วยค่ะ
นี่แหละค่ะก็ต้องดูแลตัวเองกันนิดนึงเนาะ
สิงสารสัตว์เยอะทีเดียวรอบตัวเรา